ดูประเด็นเรื่องของขวัญปีใหม่ล่วงหน้า
สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีข่าวออกมาบอกว่าแจกเงินแค่สามวัน
หลายคนก็กังวลกันว่าอ้าวทำยังไงดี
ฉันกดไม่ทันเวลาแบบนี้แล้วเนี่ย
เงินจะไม่ได้หรือเปล่าจะมีการดึงเงินคืนไปหรือเปล่า

วันนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมฟังชัดกันเลยนะคะ
กรมบัญชีกลางเขายืนยันแล้วค่ะว่า
เขาจะไม่ดึงเงินของขวัญปีใหม่ห้าร้อยบาทกลับคืนแน่นอน

รอกันยาวขนาดนี้ร้อนก็ร้อนรอก็นาน
แถมยังเกิดปัญหาเงินหมดตู้อีก

เงินหมดหรือยัง เงินหมดค่ะ
จากนี้บางคนรับจ้างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมากดให้หลายคน
บางคน ห้า ใบ สิบ ใบ
ใบก็มีก็ส่งผลกระทบกับคนที่รอคิวอีกว่า

บางคนก็ตำหนิกันตะโกนแบบเร็วดิอะไรอย่างนี้
เขาก็มารอนานแล้วไม่ได้เงินสักทีอะ
แต่พอคนมารวมตัวกันเยอะแบบนี้เนี่ย
ก็มีกลุ่มคนได้อานิสงส์เหมือนกันนะเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายอาหารเช้า
ขาย ปลาท่องโกขาย อะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับอานิสงส์ขายของ
คนมายืนรอนานท้องมันก็หิวอากาศร้อน
ก็อยากดื่มน้ำเย็นๆไง ขายดี เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ได้หยุดแล้วก็ได้ขายได้ตลอด ถึงเย็นเลย เยอะอยู่ เฉพาะตรงมินกับมอด

ตกลงแล้วเนี่ยถ้าหมดเขตแล้วจะไม่ได้เงินหรือเปล่า

นางยานีแสงสีจันทร์โฆษกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะว่า
ไม่จริงไม่มีการหมดเขตไม่มีการเก็บเงินคืน
เงินเนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งนำมาใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ
ไม่มีการดึงเงินกลับอย่างแน่นอน
และไม่จำกัดเวลาในการใช้ด้วย
เพราะฉะนั้นประชาชนไม่จำเป็นต้องเป็นกังวล
ถ้าวันนี้คิวมันยาวนักไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
พรุ่งนี้ก็ได้ถ้าพรุ่งนี้คิวยังยาวอยู่
มารือนี้ก็ได้กดเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขามีข่าวบอกว่าเงินจะเข้าวันที่แปดที่เก้าที่สิบ
นั่นหมายความว่าจะเข้าให้คุณตามเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน
แต่ไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้าแค่สามวันนี้
แค่จะเข้าวันที่แปดกลุ่มหนึ่งก็โอนเข้าไปให้
วันที่เก้าอีกกลุ่มหนึ่งก็โอนไปให้
วันที่สิบอีกกลุ่มสุดท้ายก็โอนไปให้แต่หมายความว่าคุณจะสามารถกดเงินได้ตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไป ไม่ใช่ พอครบวันที่สิบแล้วเงินถูกตัดไม่ใช่ นะครับ ถูก ต้องอืมไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นกดวันไหนก็ได้
โดยตอนนี้นะคะปัจจุบันมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย สิบเอ็ดล้านสี่แสนราย
นอกจากเงินสนับสนุนปลายปี ห้าร้อย บาทที่รัฐบาลเพิ่มสิทธิ์ให้แล้วเนี่ยนะ
ก็ยังมีค่าไฟสนับสนุนต่อเดือนเดือนละสองร้อยสามสิบบาท
ค่าน้ำหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน
ซึ่งค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงกันยายนปีหน้าเลยนะคะ
ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุก็มีคนถามมาเหมือนกันว่า
ผู้สูงอายุไม่เห็นได้ของขวัญปีใหม่เหมือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย

ผู้สูงอายุจะได้รับเงินช่วยค่าเช่าบ้าน สี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
ค่าเดินทางไปหาหมอคนละ หนึ่งพัน บาท จ่ายให้ครั้งเดียวนะคะ
และในส่วนของกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำมันลิตรละ สาม บาทด้วยค่ะ
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้ว
เป็นดราม่าเรื่องการถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ
ตอนแรกสุดที่เปิดโครงการมาก็ต้องคัดคนออกกันเยอะ
เพราะว่ามีปริญญาโทมีดรใช่ไหมที่มา

ทีนี้นี่แหละค่ะโพสต์ภาพตัวเองเขียนว่าเราก็ได้สิทธิ์นะ
แต่ดูเครื่องประดับสิ ดูทองของเขานะฮะ
สร้อยคอ เส้นใหญ่นะ เป็นดราม่าหนักมากค่ะ อืม
เพราะว่าทั้งที่คอทั้งที่ข้อมือเป็นสร้อยทอเส้นโตเลย
แล้วในมือดันถือบัตรคนจนพร้อมเงินสดห้าร้อยบาท
เขียนว่าเราก็ได้สิทธิ์นะ
มีชาวเน็ตให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนมีฐานะนะ
เป็นถึงเจ้าของโรงงานน้ำแข็งเลย
แล้วทำไมถึงได้ได้สิทธิ์อะยังไงอะ
ก็ติดต่อไปที่บุคคลในภาพเลยนะทีมข่าวเรา

บัตรคนจนสามารถกดเงินได้แล้วนะ
ยืนยันด้วยว่าได้บัตรมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีฐานะ
ตอนนั้นทำอาชีพขนมขายทำขนมขาย
หลังจากนั้นแต่งงานกับสามีที่เปิดร้านขายส่งน้ำแข็ง
ตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานค่ะ
แต่ก็ยังเช่าห้องแถวทำกิจการอยู่นะคะ
เขาบอกว่าถ้าใครจะตอบว่าเขาก็คงจะห้ามไม่ได้หรอก
แต่เห็นแบบนี้ก็ แต่รวยแล้วนะ

อันนี้ก็ต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบแหละว่า
ถ้าสมมติว่าสถานะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ย
ตัดสิทธิ์ไปสิ จะมีการตัดสิทธิ์อย่างไรหรือเปล่า

มีบางคนเขาโพสต์รูปเงินกับบัตร
บอกว่าได้ค่าเหล้าไหมล่ะแบบนี้ฮะ
อืมก็เตรียมไปซื้อเหล้ากิน ก็ไม่ได้ให้ไปซื้อเหล้า

กะปิน้ำปลาของใช้ที่มันจำเป็นอะแต่
คือบางทีโพสต์เราเข้าใจว่าชอบโพสต์แบบเล่น

มันคือเงินภาษีของประชาชนที่เขาทำงานแล้วก็ถูกหักภาษีไป
แล้วก็นำไปใช้ในโครงการนี้เป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนล้านบาท
ก็ทำให้หลายคนก็แบบเอ๊ะเราไม่ได้ทำไมคนได้ถึงไม่เห็นคุณค่าของเงินแบบนี้
ก็กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับ
แต่จริงแล้วเงินห้าร้อยมีความสำคัญกับครอบครัว
ครอบครัวเหลือเกินที่ไปต่ออายุของเขา

คือบางคนอาจจะมองว่า ห้าร้อย เนี่ยแค่ ห้า
แต่สำหรับบางคนมันคือตั้งห้าร้อยนะคะ
ผู้ชมมันอยู่ได้ทั้งครอบครัวนะครับนะ